ทหารอากาศขี่รถกลับจากสถานบันเทิง
ช่วงตีสามตีสี่มีผู้หญิงซ้อนท้ายมาด้วย
แต่ว่าไปเสียหลักนี่คุณสะดุดทางเท้าตรงนี้
จนทำให้ทหารอากาศนายนี้เสียชีวิต
เจ้าหน้าที่พยายามที่จะช่วยกันปั๊มหัวใจทหารอากาศนายนี้
ในการที่จะยื้อชีวิตเอาไว้

นะฮะ เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสี่ครึ่งที่ผ่านมานะครับ
อุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พุ่งชนฟุตปาด

่งหน้าวงเวียนบางเขนกรุงเทพมหานครนะครับ
ตำรวจสนบางเขนรุดตรวจสอบนะฮะ
แล้วก็มีทั้งเจ้าหน้าที่ผู้หญิงพยายามที่จะช่วยปั๊มหัวใจ
ให้ผู้ที่บาดเจ็บอยู่ตรงนี้แต่ท้ายที่สุดนะครับ

ผู้เสียชีวิตก็คืออากาศจ่าอากาศโทนรงฤทจรูนอายุ ยี่สิบหก ปีครับ
สังกัดกองทัพอากาศสภาพมีบาดแผลกระโหลกศีรษะเปิดนะครับ
ขาขวาหักผิดรูปนอนหงายจมกองเลือด
หมวกกันน็อกเต็มใบแตกร้าวตกอยู่ข้างที่เกิดเหตุ
ส่วนนี้คนที่ซ้อนท้ายมาด้วยคุณ
เมื่อกี้นั่งดูนะฮะ
นั่งดูการช่วยชีวิตการยื้อชีวิตการปั๊มหัวใจ
แต่สุดท้ายจ่าอากาศโทนรงค์ไม่รอดครับ
คนซ้อนท้ายได้รับบาดเจ็บก็คือนางสาวน้ำฝน

มีรอยถลอกที่แก้มซ้ายเล็กน้อยนะครับแล้วก็กอดศพไว้แบบนี้
จากการสอบถามนางสาวน้ำฝนให้การนะครับว่าก่อนเกิดเหตุ
ก็ไปเที่ยวสารบันเทิงแห่งหนึ่งย่านสะพานใหม่

หลังจากร้านปิดผู้ตายได้อาสาจะขี่รถไปส่งบ้าน
ขี่รถมาถึงที่เกิดเหตุรถเกิดเสียหลัก
พุ่งเสยฟุตปาดริมถนนทำให้ผู้ตายกระเด็นครับ
ศีรษะฟาดกับเสาต่อหม้อสกายวอล์กรถไฟฟ้าอย่างแรง
ส่วนเธอเองก็กลิ้งถลายพื้นถนนได้รับบาดเจ็บบริเวณใบหน้าเท่านั้น
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ไม่พบว่ามีคู่กรณีแต่อย่างใด
แต่ก็ต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่ามาสะดุดฟุตปาดแล้วก็เสียหลักกันยังไงนะฮะ
นำศพส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลภูมิพล
ก่อนจะประสานญาติผู้เสียชีวิตให้มารับศพต่อไปนะครับ